เพิ่งเริ่มรายการ ขอ

เหมือนเป็นไซนัสอักเสบครับก็เลยไปหาหมอ

พิจารณาน้องตั้มแล้วเหมือนเดิมครับ
ทุกเม็ดที่ ผมแกะ ทุกเม็ดครับ ทุกเม็ดถั่วหรือว่าอะไรฮะ
คนบนนี่ตำส้มอร่อยทำกับข้าวอร่อย

บ้านพี่อยู่ฝั่งคันนี้

อาบน้ำกันเห็นกันทุกที
อืมมามาสิข้ามคลอง

ผิดครับ ร้องได้ให้ล้าน